บอกว่าอยู่เฉยไม่ช่วยอะไรค่ะ

ตรงไหนมันมีเงินมีทองมีรายได้

คุณแตงโมนิดาคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะ
กลายสภาพไปเป็นแม่ค้าขายของมือสอง

คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเอ้าแตงโม
เป็นดาราดังเธอตกอับหรือเปล่า
เมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนก็พุ่งตรงไปเลยค่ะ

ก็คือช่วยกันทำมาหากินคุณผู้ชมนะคะ

เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของตัวเองเนี่ย

แตงโมบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ

ถามตรงแตงโมคนมองว่า
เป็นดาราตกอับเธออายไหม

ขายของเลขแบบนี้ถึงเวลานี้แล้วนะ
อะไรที่พอทำได้ต้องทำค่ะ

ใช่นะคะแล้วก็ที่บอกว่ามันดาราตกองตกอับ

เพราะว่ายึดคติว่าชีวิตไม่สิ้น

ช่วงนี้โควิดนะคะก็อยากจะ
โมไม่ได้อายอะไรเลยค่ะเพราะว่าโมจะบอกว่า
สิ่งที่โมทำอยู่อะบางคนเนี่ย

คือมันทั้งตกมันทั้งอาบเขาหาทางออก
ไม่ได้เลยจริงแต่ว่าคนที่

เป็นเงินให้ได้หมุนเวียน

ถือว่าอันนั้นคือคนขยันมากกว่า

ถ้าเกิดเราแบบเจอสถานการณ์แบบนี้อีกเขาจะได้กล้าเข้ามาทำแบบนี้ ใช่เป็นเรื่องที่ดีนะอย่าอยู่ ว่างเพราะว่าตอนนี้งานวงการก็ไม่ค่อยมีกันทุกคนอะเอาพูดตรงๆแต่ น้องอยากรู้เรื่องหนึ่งพี่ แจ๊ค้ คุณแฟนเขาน่ะยัง ไงหลาย คนอับ อับงงเหมือนเชอรี่นะเอ๊ะเขามาตอนไหนเขาคบกันเมื่อ ไหร่ เออ อืม ค่ะใช่อืมโอ ค่ะ คุณเบิร์ตเออคืออย่าง นี้นะคะเนี่ยค่ะพี่ที่ใส่เสื้อดำเนี่ยจริงๆเขาอายุน้อยกว่าแตงโมสอง
นะคะ ก็เป็นหนุ่มแบบเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยแหละค่ะ ไปเจอกันช่วงที่อะช่วงหนึ่งแตงโมเขาจิตตก แล้วคนนี้แหละค่ะเป็นเพื่อนที่มาอยู่ข้างกายให้คำปรึกษาแล้วก็ จริง ช่วยกันทำมาหากินคุณผู้ชมค่ะ สักพักหนึ่งแล้วเนาะ
คือไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่
เห็นไหมคะแว๊บชายหนุ่มอีกคนนึง ใช่ตรงกับเบสเปล่าอะ
คือคุณผู้ชมมันเหมือนแบบจังหวะละครจริงนะคะระหว่างที่ช้อปปิ้งอยู่นาน
ก็มีหนุ่มสาวหน้าตาดีคู่นึงเดินมา เอาหันไปดูตรงตรงเบสคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นคู่ขวัญแบบในโลกโซเชียลที่โด่งดังมากตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด
ถูกต้องนะคะเป็นคนข้างรักมาเดินช้อปปิ้งคือคุณตรงเข้ามาชิลมากคุณผู้ชม
มากันแบบว่าสภาพแบบคือไม่ได้ตั้งใจจะมาเจอกล้องเจอไมค์อย่างนี้นะคะ
เขาถอดรองเท้าเดินได้เลยอะเขาบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
ก็มาแล้วก็มาช้อปปงช้อปปิ้งกันนะคะแล้วปรากฏว่านะคะพี่ป้าน้าอาเนี่ยมาขอถ่ายรูปกันเต็มไปหมดด้วยความดังนะคะ
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมมันมีเรื่องหนึ่งที่เขาเมาส์บอกว่านะคะน้องเบสเนี่ยเป็นคุณหนูสายเปย์
เขาเคยพูดในรายการยูทูปเขาบอกว่าเขาสามารถจะเลี้ยงพี่ตรงได้ตลอดชีวิตเลย
เดี๋ยวให้ดูช็อตนี้ช็อตที่ใครจ่ายเงินให้ใครกันแน่นะคะคุณผู้ชม

พี่ตรงไม่ซื้อให้น้องเบสเหรอคะ ครับผม ไม่มีตังค์เลยครับ
มาครับอุดหนุนครับวันนี้ขายเสื้อผ้าครับ ซื้อหนึ่งแถมสิบไปเลย
แบบนี้คือว่าเขากระเป๋าตังค์ใครกระเป๋าตังค์มา

ก็เลยอัปเดตนิดนึงเธอคุณผู้ชมดิฉันไม่เจอน้องเบสผอมลงเยอะมาก
ดิฉันตกใจเบสบอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นนางเอกละครช่องวันใช่ไหม
ว่าอวบ น้องเบสเขาอ้วนตรงไหนหุ่นเขาดีนะ
คือตกใจมากคือลดไปแปดกิโลอะ
คือก่อนหน้านี้พูดตรงน้องมันอยู่กำลังวัยโตนะ

ผอมลงส่วนละครก็รอกันก่อนคุณผู้ชม

เมามอยกันเพลินเลยนะคะแต่ใส่หน้ากากนะจ๊ะ
ว่าไปคู่นี้นะคะก็หวานข้างรักกันต่อไปจ้า
ใช่ค่ะก็ต้องรออัปเดตเรื่องของละครละครอะไรกันอีกที
สำหรับน้องเบสนะคะคุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่ง